ยำดอกสะเดาอาหารพื้นบ้านสำหรับคนโคราชนี้
จะมีการปรุงรสชาติออกสามรสคือหวานเค็มเปรี้ยว
เริ่มจากการเตรียมเครื่องปรุงก่อนซึ่งจะได้รสกลมกล่อม
ต้องใช้น้ำตาลอ้อยที่ผ่านการเคี่ยวแล้วเติมน้ำปลาและน้ำมะขามเปียก
เคี่ยวผสมกันเพิ่มรสให้เข้มขึ้นด้วยการเหยาะน้ำปลาร้า
ใส่ปลาป่นและพริกแห้งคั่วตำหยาบแล้วจึงคลุกเคล้ากับดอกสะดาว
ที่ล้างสะอาดเตรียมไว้พร้อมกับสมุนไพรเครื่องยำ
อย่างหอมแดงต้นหอมผักชีซอยและเพิ่มรสชาติให้กับยำดอกสะเดา
ด้วยถั่วลิสงคั่วโรยหน้า ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน